คุณผู้ชมคะตามอีกหนึ่งคดีกรณีน้องดีนหรือว่านายหัสดีนชัยเพ็งจันทร์
อายุ สิบแปด ปีน้องเนี่ยเขาเรียนอยู่ชั้นปี สาม เป็นอาชีวะนะคะ อาชีวะปวชปี สาม
ทีนี้หายออกจากบ้านไปแล้วหายไปเกือบสองอาทิตย์
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะมาพบเป็นศพอยู่ที่ไร่ยูคาที่ฉะเชิงเศร้า
ทีนี้ตอนนี้ก็ต้องไปตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันต่อ
แล้วก็ล่าสุดมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นตอนที่น้องดีนเข้าไปเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค
หลังจากนั้นน้องก็หายตัวไปนะคะ ล่าสุดไปดูคลิปนี้กันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งคลิปนี้สามารถบันทึกภาพได้น้องดีนเนี่ยสวมเสื้อโลโก้ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งเนี่ยค่ะที่มาจอด
แล้วก็สวมหมวกกันน็อกคือขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในปั๊มแห่งนี้
ตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ห้ามีนาคม
แล้วตอนที่น้องดีนมาถึงเนี่ยมีการใช้โทรศัพท์
ตามคำให้การของเพื่อนเนี่ยนะคือโทรถามว่ารถที่ยืมมาเนี่ยเติมน้ำมันอะไร
แล้วก็หายตัวไปเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเที่ยงคืนสี่สิบแปดไม่มีใครได้เบาะแสเลยนะคะ
ซึ่งในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าน้องดีนสวมเสื้อแขนยาวตัวเดียวกันกับที่พบเป็นศพ
ก็คาดว่าอันนี้น่าจะเป็นภาพสุดท้ายของน้องดีนหลังจากนั้นก็หายตัวไปเกือบสองสัปดาห์
ทีนี้ค่ะทางด้านคุณพ่อของน้องดีนคือคุณพ่อคำพันธ์ชัยเพ็งจันทร์เนี่ย
ก็เชื่อว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นคนใกล้ชิดของน้องดีน
เนื่องจากศพถูกสวมเสื้อช็อปที่ปักชื่อของคนอื่นไม่ใช่ชื่อลูกชายพ่อ
ส่วนเสื้อช็อปที่มีชื่อของลูกชายเนี่ยกลับอยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่ง
ซึ่งอาจจะเป็นเบาะแสสำคัญที่อาจทำให้ตำรวจรู้ตัวคนที่ก่อเหตุนะคะ
โดยคุณพ่อบอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พ่อยังคาใจคือตั้งแต่น้องหายพ่อไปตามที่บ้านเพื่อน
คิดว่าน้องอยู่บ้านเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนให้ข้อมูลบอกว่าดีนเอารถของเพื่อนขับออกไป
แล้วจอดรถน้องดีนทิ้งเอาไว้ที่บ้านเพื่อนตรงนี้พ่อแบบแปลกใจอะคือเนื่องจากน้องดีนเป็นคนที่รักรถมาก
ทำไมน้องดีนถึงทิ้งรถตัวเองไว้แล้วก็ใช้รถเพื่อนซึ่งตรงนี้พ่อคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติ
พ่อบอกด้วยนะคะว่ายังทำใจไม่ได้ที่ลูกชายมาเสียชีวิตแล้วก็อยากให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามามอบตัวเข้าไปขอขมาศพของน้องดีน
ส่วนประเด็นที่บอกว่ามีเรื่องยาเสพติดมาเกี่ยวข้องกับลูกชายเนี่ยพ่อบอกว่าไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตามพ่อก็จะยอมรับเดี๋ยวฟังคุณพ่อหน่อยนะคะ
ท่านไว้ส่งชีวิตปกติ
อย่างน้อยถ้ารู้ว่าทำใครทำเขาก็มาขอเข้ามาศพก็ยังดี ครับ แต่ว่าสำหรับลูกหัสดินเนี่ย
ในอีกรอบอีกชั้นสามนี่เป็นเสื้อของเขา
คืออย่างเรื่องของยาเสพติดเนี่ยคือถ้าย้อนไปปีหกศูนย์เนี่ย
น้องดีนเคยโดนชายชะกันเขาอ้างว่าเป็นตำรวจ
จับกลุ่มในข้อหาครอบครองยาเสพติด
แล้วเสร็จแล้วก็มีการเรียกเงินห้าหมื่นบาท
บอกว่าเป็นค่าประกันตัวพ่อก็ไปหาเงินมาค่ะ
รู้ว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ตำรวจแต่ว่าเป็นการแอบอ้าง
ทีนี้คุณผู้ชมหนึ่งในเพื่อนสนิทของน้องดีนเนี่ย
ก็บอกนะเรื่องเสื้อช็อปค่ะ
บอกว่าเสื้อช็อปที่ดีนใส่เป็นของน้องชายเพื่อนสนิทอีกคนนึง
ที่เขาไปตามหาดินด้วยกันก่อนหน้านี้
ซึ่งดีนยืมมาใส่เพราะว่ามีน้ำหนักตัวมาก
ช็อปที่ใส่อยู่ทุกวันนี้มันครับ
ส่วนทางด้านตำรวจเองเนี่ยนะคะก็มีการตั้งปมเอาไว้สองประเด็น
คือเรื่องความขัดแย้งของกลุ่มเพื่อน
กับอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของยาเสพติดนั่นเอง
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าดีนเนี่ยเคยถูกจับฐานร่วมกันครอบครองยาเสพติดเมื่อปี หกสิบ
ส่วนวันนี้พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะไปรับ
ศพลูกชายที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อที่จะเอาศพน้องไปทำพิธีทางศาสนา
ที่จังหวัดอุดรธานีต่อไปด้วยนะคะ